โอ้โหตอนนี้งานแสดงยังไม่มียังไม่ถ่ายละครนะคะ

คุณผู้ชมและด้วยความที่เขาแบบซิกแพคนะคะ
เวลาแบบเขาโพสต์คลิปต่างนานาเนี่ยเราก็บอกตรงไม่รู้ว่าจะโฟกัสอะไรดีนะคะ
ระหว่างท่วงท่าในการออกกำลังกายกับหุ่นของเทรนเนอร์ที่ซิกแพคแน่นมาก
ผิวขาวคุณผู้ชมนวลเนียนหัวนมสีชมพู
นี่ดิฉันเขียนตามสคริปต์เลยอ่านตามสคริปต์

ที่สำคัญนะคะเขาได้โพสต์วิธีการออกกำลังกาย
ส่วนต่างของร่างกายเห็นแล้วนะคะ

ก็จริงอยู่ ไปดูเลยค่ะ
วันนี้ผมก็จะพามาออกกำลังกายกับดัมเบลนะครับ
ใครที่ตามได้ก็ตามใครที่ยังเล่นไม่ได้ก็ใช้มือเปล่าเล่นไปก่อนนะครับ
อย่าลืม save คลิปนี้เก็บไว้เล่นตอนว่างๆด้วยนะครับผม
หรือไม่ก็แชร์ให้คนที่เราเป็นห่วงสุขภาพเขาอยากให้เขาดูแลสุขภาพนะครับ ขอให้ทุกคนมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงนะครับ สู้ๆครับ แม่เทรนเนอร์ล่าสุดนะคะเขามีสมาชิกมาสมัครแล้วนะ เป็นนางเอกด้วย ชื่อนาวที่สานาถ โอ้โหเขารับ ใครคะ อุ้ยเหรอ อันนี้รับรับลูก train คนเดียวหรือเปล่า
หลายที่นะคะแต่ว่าช่วงนี้โควิดนะคะอยู่กันสองคนคุณผู้ชมกลาย เป็นคู่รักสาย healthy ไปเลยค่ะและอีกหนึ่งสาวที่ไม่พูดถึงไม่ได้คุณผู้ชมฝ่ายหญิงกันบ้าง เทรนเนอร์หญิงได้แก่ คุณอุ้มลักขณาคุณผู้ชมดูจากร่างแม่แบบโอ้โห ค่ะ ดี โอ้โฮ
นะคะความเอลเอสความลีนกล้ามท้องกล้ามใจคือยกให้เป็นนัมเบอร์วันจริงค่ะ
ล่าสุดคุณผู้ชมเขามีเทคนิคโชว์เอลเอสด้วย
ทำยังไงให้ได้เอวแบบคลอดแบบนี้ไปชมเลยค่ะ

มานะคะนี่ก็พยายามทำอยู่เหมือนกันนะคะ
ปรากฏว่าเคล็ดค่ะ